โชเฟอร์รถกระป๋อหรือว่ารถสี่ล้อเล็กบางคนเรียกว่าตุ๊กอะไรก็ตามที
สมุทรปราการเขาขับรถไปส่งผู้โดยสารเสร็จปุ๊บ
มันเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันคุณผู้ชมคุณพระราพร
เนื่องจากว่ามีผู้ชายห้าคนไปรุมกระทืบเขา
เหตุผลมันเกิดจากอะไรทำไมต้องทำแบบนี้

แล้วก็ไปทำร้ายคนขับรถกระป๋อเขาเนี่ยค่ะ

หน้าตำรวจจนสุดท้ายต้องถอยหนีไปแบบนี้

แล้วก็มีชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เขาก็ถ่ายคลิปนี้เอามาไว้ได้

คนขับรถกระป๋อคันที่โดนทำร้าย
นายภัยทูลเป่าเจริญอายุสี่สิบสามปีนี่คนนี้แหละนะฮะ

ตอนนั้นผมขับรถไปรับผู้โดยสารมาจากตลาดประชาอุทิศหกสิบเอ็ด
แล้วก็ไปส่งหน้าบิ๊กซีสุขสวัสดิ์

มีกลุ่มผู้ชายห้าหกคนกรูเข้ามาทำร้ายผมเลย

กช้ำไปหมดเลยหน้าตาโหนกแก้ม

ก็เลยไปแจ้งความไว้แล้วที่สพพระประแดง

ผมเคยไปจอดรถที่วินนี้

แต่พักหลังผมไม่ได้ไปผมก็เลยไม่ได้จ่าย

เพื่อนเห็นผมขับรถผ่านเพื่อนไปลงคิวไว้ให้เอาเบอร์ผมไปลงเอาไว้
ที่คิวก็เลยคิดว่าผมอะไปวิ่งแล้วผมไม่จ่ายนะฮะ
แต่บางทีผมแค่ขับรถผ่านไปทำธุระกับครอบครัวที่ห้าง
ไม่ได้รับผู้โดยสารก็เลยไม่ได้จ่ายสุดท้ายก็เลยเกิดปัญหากับคนที่เก็บค่าวิน
เพราะเขาบอกว่าเนี่ยจริงๆเขาเป็นคนเสียงดังด้วยสุดท้ายก็เลยโดนทำร้ายแบบนี้ครับ เมื่อวานผมวิ่งแต่วิ่งอยู่ข้างล่างไม่ขึ้นบิ๊กซีเลย ใช่แล้วก็ไม่ได้เสียงดังกับใครอะไรเลยก็รับผู้ โดยสารเห็นมีเด็กๆอะผมเข้าใจลูกนั้นเลยผมก็จะไปทำอะไรได้ครับก็ต้องรอ รอเขาขึ้นแล้วก็ให้เขาเลือกเอาเองว่าเขาจะขึ้นแดงหรือขึ้นเขียวผมก็ไม่เคยไม่ เคยถ้าลงมาปุ๊บเจอผู้โดยสารผมก็จะบอกว่า เออไม่ขึ้นจอดบนบิ๊กซี เออ อืม อืม
เพื่อนร่วมวินเขาบอกว่ามันเป็นกฎของที่นี่
ใครจะขึ้นไปจอดที่วินมันก็ต้องจ่ายค่าจอดนะฮะสี่สิบบาท
จริงคนเจ็บเขาเป็นคนอารมณ์ร้อนอยู่แล้ว
เขาชอบพูดจาเสียงดังโผงผางอะไรแบบนี้นะฮะ
เอาเป็นว่าตอนนี้ตำรวจเร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ตามหาผู้ก่อเหตุตอนนี้ติดตามมาได้หนึ่งคนนะฮะ
ส่วนคนที่เก็บค่าวินเนี่ยเดี๋ยวต้องเอามาสอบส่วนว่าเก็บจริงหรือเปล่า

และตอนนี้เขาบอกว่าโอ้โหคนก็ยืนรอรถอยู่เยอะตอนที่เกิดเหตุนะฮะ
แล้วก็ก่อเหตุต่อหน้าชาวบ้านชาวช่องเขาไม่ได้กลัวกฎหมาย
ที่สำคัญต่อหน้าตำรวจซะด้วยนะครับ